ดูเรื่องของการฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์กันหน่อยนะครับ
ก็มีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันทุกวันเลย
คราวนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดตำรวจไปรวบหนุ่มวัยยี่สิบปี
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่กลางดึกเลยนะครับ
ขี่อย่างเดียวไม่พอดมกาวไปด้วยถูกจับเลยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดระยองชายวัยสามสิบหกปีไม่กลัวเคอร์ฟิลล์ซดเบียร์
พอเมาได้ที่ขับรถกลับบ้านทีนี้กลายเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เพราะว่าไปชนกับเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนเลยนะครับ
เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนสุขุมวิทย
หลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สี่แยกไฟแดงเนินกระปรอก
เขตเทศบาลเมืองบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
คนขับก็คือนายสมคิตสวัสดีอายุ สามสิบหก ปี
ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าอยู่ในอาการมึนเมาครับ
ก็ให้การบอกว่าทำงานในนิคมอุตสาหกรรมมาพตะพุธ

นั่งดื่มเบียร์กันที่ชายหาดน้ำริน
จากนั้นจึงแยกย้ายกันกลับบ้าน
ตัวนายสมคิดดื่มไปสามขวด
หลับในครับรถเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนน
ตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ก็ถูกคุมตัวไว้
พร้อมแจ้งข้อหาเมาแล้วขับและฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดตำรวจรวบตัวนายรัชตากร

ขณะที่ตำรวจออกตรวจความเรียบร้อยในพื้นที่
แล้วก็พบนายรัชตากรขับขี่จักรยานยนต์
เซไปก็เซมาลักษณะคล้ายคนเมาขี่

พบของกลางเป็นกาวหนึ่งกระป๋อง

ไปพบพนักงานสอบสวนที่โรงพัก

นายรัชตากรก็พูดจาวกวนสับสน
ตำรวจต้องหาน้ำหาท่ามาให้ดื่ม

ทราบว่าก่อนหน้านี้ขี่รถจักรยานยนต์

พอมาถึงจุดเกิดเหตุจุดตรวจเนี่ยฮะ

แล้วก็ควบคุมตัวส่งดำเนินคดี